คือนักสู้ผู้ชนะศึกมาหนึ่งสมัยของเรา
ทุ่มเทให้กับคนที่ไม่รักมีแต่เหนื่อย
ทุ่มเทให้กับงานไปเรื่อยๆถึงจะเหนื่อยแต่ก็ได้เงิน

ชื่อศรีรัตน์นามสกุลล้ำสกุล
ชื่อเล่นซิม อายุ สามสิบสี่ ปี

วันนี้ซ้อมร้องเพลงมาเต็มที่แล้วค่ะ

งานขายถั่วต้มเป็นงานที่เธอรักและเอาใจใส่เป็นพิเศษ
เพราะเธอขายมานานกว่าห้าปี
รายได้ก็เพื่อเอาไว้ใช้เลี้ยงทุกคนในครอบครัวที่เธอรัก

คุณยายค่ะแล้วทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้คะ ครับ
เรามาแข่งเขาจะได้เชียร์เรา
มันมีแต่งได้หลายแบบนะครับทำไมถึงเลือกเป็นคนแก่
แต่งแล้วเหมือนวิญญาณมันเข้าสิงอะไร เหรอฮะอ๋อ

แล้วแต่งแบบนี้กระแสการตอบรับเป็นไงคะเวลาไปงงไปงานดีไหม
เป็นชุดที่แต่งแล้วได้ติ๊บทุกงาน โอ้
เวลาแต่งแบบนี้กับแต่งสวยชอบให้แต่งแบบไหนคะ

กลางคืนเคยแต่งแบบนี้แล้วกลับบ้านกันไปสองคนไหม เคยไปกับยายหรือยังเคยไปกับยายหรือยัง มันได้ feel ไหม เคยเคยครับผม

ทีวีครั้งแรกไม่ใช่นักร้องสายอาชีพด้วยเป๊กว่าในความได้เปรียบนะคุณซิมได้เปรียบ

ยาสักนิดนึง ก็อยากจะ เอาใจช่วยภร
รยา ให้ทำดีที่สุดไม่ต้อง
คำนึงถึงตังค์ไม่ต้องคำนึงถึงเงินที่จะมารักษาตาพ่อหรอกขอให้ซิมทำให้ดีที่สุดก็พอ

เป็นไงฮะ สุดท้ายก็ตบประโยคด้วยรักแม่นะ หวาน
นี่ขนาดยืนฟังนะฮะฟันผูจะหมดอยู่แล้วนะฮะหวานจัดเลยนะ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วคุณซิมก็มาเข้าสู่การแข่งขันกันนะครับ
วันนี้เราก็มาเริ่มกันที่ยกที่ห้านะครับ
ยกนี้มีเงินทุนสะสมนะครับทั้งหมดหกหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่ห้ามาเลยครับ
อาการของคุณซิมนะฮะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
น่ารู้สึกว่ากังวลมีความเป็นกังวล

เคยร้องค่ะแต่นานมากเพลงเก่าเนอะค่ะเก่ามากเลย
แล้วเพลงนี้ก็ไม่รู้เข้ากับสามีอีกไหมคะเพลงนี้ เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรคะ จีบได้แฟนตายแล้วค่ะ ยาก

คุณซิมเพลงนี้ยากไหม ถามว่ายากไหม
ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะแต่ด้วยความที่ไม่ได้ร้องนานแล้ว คุณซิมยังไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลยนะคุณป่าน ใช่ ถ้าไม่มั่นใจนะครับเราก็มีตัวช่วยให้นะครับสามตัวช่วยนะครับ ค่ะ

เลือกใช้ได้สองตัวช่วยตลอดการชิงล้านกับคุณนบและในยก
ที่ห้านี้นะครับคุณซิมฟังอินโทรไปแล้วตัว

เรียกว่ายอมโดยสะดุดีเลยนะครับก้มหน้าใช่ครับดีแล้วครับมันเป็นก็เรียกว่าตัวช่วยเพื่อมาในสถานการณ์แบบนี้จริง
นะครับเอาละครับตัดสินใจใช้แล้วนะครับคุณซิมครับตัว
ของเรามี๓แผ่นป้ายบอกหมายเลขมาได้เลยนะครับ

คุณซิมเลือกแผ่นไหนครับ

ค่ะ สองนะครับ

คือเลือกตามวันอันหรือว่ามีอยู่ในใจอยู่แล้ว

เพราะหนูอยากให้แม่มีตังค์เยอะค่ะ

แล้วก็คิดว่าหมายเลขสองเนี่ยจะช่วยคุณแม่ได้ใช่ไหมคะ

แผ่นที่สองถ้าเปิดออกมาเป็นเพลงเก่งของคุณนะครับ

ตัวช่วยแผ่นที่สองก็คือ
เปลี่ยนเพลงครับ
ยังไม่แย่ไปสักทีเดียวยัง
ก็หมายความว่าคุณซิมได้สิทธิ์เปลี่ยนเพลง
ที่เราจะเปิดให้ฟังต่อไปนี้
จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้

ดีขึ้นขนาดไหนถึงขนาดสบายใจเลยไหมครับ

ถ้าบอกว่าไม่ใช้ก็เข้าสู่การแข่งขันเลยนะครับ
คุณซิมจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้

ไม่ใช้ครับ

ก็คือเริ่มการแข่งขันโดยเลือกเพลงตัวช่วยแทนเพลงยกที่ห้านะครับ
เพลงสัญญาบ้านทุ่งของคุณวิรดาวงเทวันนะครับ
กฎิกาเหมือนเดิมห้ามร้องผิดนะครับ
จนกว่าเพลงจะจบลงนะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่า หกหมื่นบาท

ยกที่ห้าเพลงมาครับ
มองทุ่งสีทองเศร้าสวง
ต้นข้าวนมรวง
โค้งลงคอยคมเขียว
โท เราเศร้าอยู่คนเดียว
ข้าวรอคอยคนเกี่ยว
ดังฉันเฝ้ารอเธอมา
เคยให้สัญญาต่อกัน
เคยพร่ำรำพันว่าจะไม่ลืมบ้านนา
รอจนข้าวออกรวงอีกครา
อยู่ไหนคนเคยสบตา
มองหาไม่มีแม้เงา
สัญญาสัญญา
บ้านทุ่ง
ลืมคลองลืมคุ้ง
ลืมทุ่งลืมรักสองเรา
ชะเง้อรอ
ยิ่งรอยิ่งคอยยิ่งเหงา
กลายเป็นสัญญาเศร้า
เมื่อเธอนั้นลืมวาจา

องทุ่งสีทองคราใด ยิ่งปวดหัวใจ เมื่อใดที่คิดขึ้นมา
เหมือนดังคนไข้ รอยาอยากให้เธอรู้ว่ามันทรมานเหลือเกิน
สัญญาบ้านทุ่ง
ลืมคลองลืมคุ้ง
ลืมทุ่งลืมรักสองเรา
เชงอรอยิ่งรอยิ่งคอย
ยิ่งเหงากลายเป็นสัญญาเศร้าๆเมื่อเธอนั้นลืมว่าจา
มองทุ่งสีทองคราใด ยิ่งปวดหัวใจ เมื่อใดที่คิดขึ้นมา

จะยืนฟังเพลงเพลินๆไม่ได้นะคะคุณเป็นคนร้องนะคะ เกิดอะไรขึ้นน่ะคุณ มันแห้งค่ะ

ก็ตอนมาก็ยังโอเคอยู่นะคะ

ตอนคุณซิมมาก็ยังโอเคอยู่เลย
หลังจากกินข้าวเหนียวไปดูอาการไม่ค่อยดีเลยนะคะ
ข้าวเหนียวมันจะมีสารเวลาเรากินมันจะง่วง
เดิมเลยค่ะ ก็บอกแล้ว